เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านของคุณณัฐพลจันทรรัตน์หรือป๋านินอยู่ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ป๋านินเนี่ยแกมีอาชีพเสริมเพาะเลี้ยงด้วงกวางขายสร้างรายได้เสริม

ษาอุณหภูมิไว้ในการเพาะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อากาศมันร้อนกว่างมันก็เลยไม่ค่อยมีทรงหรือว่าตาย แล้วตอนนี้ป๋านินเลี้ยงด้วงกว่างอะไรบ้างครับ ตอนนี้เลี้ยงกว่างนอกกับกว่างไทย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกว่างไทย
ฝั่งนอกนี่ก็จะเลี้ยงพวกเป็นประเภทสวยงาม

ปานินบอกว่าจะเริ่มจากการคัดเลือก
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คิดว่าดีที่สุด

แม่พันธุ์หนึ่งตัวจะวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง
จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้จนไข่
มีการเจริญเติบโตเป็นนอนประมาณสามเดือน
จึงจะทำการแยกเพศและเลี้ยงไว้ให้โตเต็มวัย

ตัวผู้และตัวเมียที่มีลักษณะดี
ตามมาตรฐานไว้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์
รวมทั้งนำไปขายหรือไปประกวดแข่งขัน
ส่วนที่เหลือจะปล่อยสู่ธรรมชาติ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ต่อไปนั่นเองครับ
สำหรับราคาซื้อขายด้วงกว่างนั้น

ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะสีรูปร่างขนาดตัว
และขนาดเขาของด้วงกวางแต่ละตัว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นตัวที่สืบสายพันธุ์มาจากด้วงกว่างตัวที่เคยชนะการประกวดแข่งขันมาแล้วล่ะก็
ราคาจะสูงถึงตัวละ สามพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
นอกจากนี้ที่ฟาร์มของปานินยังมีให้บริการผสมพันธุ์ด้วงกว่างจากพ่อพันธุ์ระดับแชมป์ประกวดให้กับตัวเมียของลูกค้าอีกด้วย
คิดค่าบริการครั้งละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งทั้งหมดสามารถสร้างรายได้ให้กับป๋านินเป็นอย่างดี ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ